กรณีคุณสอนรามค่ะก็มีเอี่ยวกับคดีความนะคะเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะพระเอกชื่อดังคุณหนุ่มสอนรามเนี่ย
ได้ส่งทนายความส่วนตัวนำเช็คเงินสดจำนวนเก้าแสนบาท

กรณีที่เคยจัดหาจัดซื้อหน้ากากอนามัยร่วมกัน
โดยทางทนายของหนุ่มสอนรามค่ะเผยว่าทางสอนรามระบุว่า
ไม่เคยพูดคุยหรือติดต่อซื้อขายส่วนตัวกับทางผู้เสียหายมาก่อน
แต่เมื่อมีหมายจากทางพนักงานสอบสวนส่งมาถึงบ้าน
ก็ได้มอบหมายให้นำเงินมาคืนให้แก่ผู้เสียหายในวันนี้ค่ะ
ทางด้านคู่กรณีบ้างนะคะเผยว่าที่ผ่านมาติดต่อพูดคุยกับคุณติ๊กเพียงคนเดียว
ไม่เคยติดต่อกับคุณหนุ่มสอนรามเลยนะคะไม่เคยติดต่อกันเป็นการส่วนตัว
แล้วเมื่อทั้งคู่ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
คืนเงินจำนวน เก้าแสน บาทก็ไม่ได้ติดใจเอาความค่ะ
ซึ่งตัวเองนะยินดีจะเดินทางไปถอนแจ้งความทันทีค่ะ
ก็ตามที่คู่กรณีบอกอย่างตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าถ้าคืนเงินเรื่องจบ
เดี๋ยวถอนแจ้งความไปก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจบเคลียร์กันไป
เพราะว่าคืนเงินกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าจากพิษโควิดสิบเก้าเนี่ยเล่นงานคนในวงการบันเทิงไปเยอะเหมือนกันนะคะ